ชาวบ้านเขาอยู่ก็ได้กลิ่น

ดูข่าวคุณนัทพงศ์กับคุณวรพรบอก
ได้กลิ่นแบบนี้ระวังนะไปดูนะมันมีศพหรือเปล่า
เข้าไปดูเพื่อนบ้านเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า

แต่เป็นศพหมาถูกทิ้งให้อดโซตาย

ชาวบ้านพังงะเลยพอเข้าไปถึงเนี่ยครับ
กลิ่นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วชี้ให้ดู

ตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองเจดี

บ้านหลังนี้เนี่ยผู้เช่าเนี่ยใช้เป็นที่พ
เลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูช่วงโควิดระบาดไม่เห็นมีใครมาเลย
แต่เห็นสาวหล่อคนนึงนานมาดูแลสักครั้ง
กระทั่งช่วงหลังเนี่ยชาวบ้านทนกลิ่นเหม็นเน่าไม่ไหว
มันโชยเตะจมูกหนาขึ้นหนาขึ้น
สงสัยอีกอย่างเอ๊ะทำไมหมาบ้านนี้เลี้ยงเอาไว้ตั้งเยอะ
เห่าไม่หอนเลยหมาโดนทำร้ายหรือเปล่านะครับ
หรือหมาเจ้าทำร้ายเจ้าของจนเสียชีวิตแล้วโอ้โหคิดกันไปต่างนานา
พยายามจะเข้าไปช่วยครับแต่ไปพบซากสุนัข
ตายอยู่ในกรงแปดตัวตายหมดเลยนะ โอ้โหน่าสงสาร
ตายเกลี้ยงคุณวรพร ค่ะไม่มีอะไรกินไม่มีโอ้โหเนี่ยค่ะ เนี่ยฮะ
โซอดตายสภาพมันเป็นอย่างนี้ หากินเองก็ไม่ได้ไง
ครับ บางตัวเพิ่งตายมาสองสามวันเองคือแบบเพิ่งเน่าอะ ใช่ไหม
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยพลเมืองดีนะครับ
เล่าบอกว่าช่วงหลังเอ๊ะหมาไม่เห่าไม่หอนเลยนะ
แต่ทำไมกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาก็เลยจะเข้าไปช่วย
ไปเจอซากน้องหมาครับคาดว่าจะหิวข้าวหิวน้ำ
ข้าวอดน้ำตายครับตายอย่างน่าเวทนาแบบนี้แหละฮะ
แต่ก่อนอะจะได้ยินเสียงมันแบบเสียงเห่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือช่วงนี้ไม่ได้ยิน
แล้วก็มีกลิ่นเน่าก็เขาก็เลยสันนิษฐานว่าเออหมาเนี่ย
มูนี่น่าจะตาย แล้วก็ ไอ้ป้าน้องก็มาบอกน้องแล้วก็
น้องก็เลยบัดเจื้อน้องก็เลยเข้ามาพอกับแฟนเข้ามาพอด้วยตัวเก่าก็
เห็นสภาพหมาก็คือกรงแรกเนี่ยคือหมาแห้งของกรงแล้ว
สองกงในห้านเกาะ อันนั้นคืออืดแล้ว โอ้ยน่าสงสารมาก อืมเออ
ล่าสุดเขาแจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะก็มาเก็บข้าวเก็บของใส่กระสอบ
นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เอาไปทิ้งนะส่วนคนที่มาเก็บก็ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
สงสารแต่กับหมาเนี่ย โอ้โหตายอย่างน่าเวทนา คือชาวบ้านบอก อืม ค่ะ
ถ้าก่อนหน้านี้รู้นะอย่างน้อยก็ได้เอาข้าวน้ำมา
หรือไม่ก็เอ้าใครสะดวกจะรับไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงหน่อย
มันคงไม่ตายแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ มาดู